นี่สลับพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของเหตุการณ์อุบัติเหตุกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะมีหนุ่มค่ะคนหนึ่งอายุยี่สิบห้าปี
เขาขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยไปชนเสาไฟโอ้โหที่แปลกคือ
พอที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเดินทางมาจะช่วยเหลือ
กลายเป็นว่าไปเจอบาดแผลที่มันไม่ได้เป็นแผลที่เกิดจากอุบัติเหตุ
แต่เป็นแผลถูกแทงแทนนะคะ อ่ากลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะ
คุณผู้ชมค่ะศูนย์กู้ชีพประการค่ะเขารับแจ้งจากสายด่วนหนึ่งหกหกเก้า
ว่ามีรถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้าคนขี่เนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะ
ที่บริเวณหน้าบริษัทไทยทาเฟต้าเท็กซ์ไทยจำกัด
อยู่ที่ถนนศรีวารีน้อยตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีค่ะ
ทีนี้อาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยูเขาเข้าไปตรวจสอบ
ก็ปรากฏว่าไปเจอกับนายวัชรากรสุรเสนอายุ ยี่สิบห้า ปี

มีเลือดออกในช่องหูแล้วก็พบบัตรแผลเรียวยาว

เป็นบาดแผลที่มีความลึกคล้ายกับว่าถูกมีดเนี่ยแทงเข้าที่บริเวณสีข้าง

ก็มีการปฐมพยาบาลอย่างเร่งด่วนแล้วค่ะแล้วก็นำตัวส่งโรง
พยาบาลจุฬารัฐสุวรรณภูมิ

เป็นรถสกุปปี้สีขาวเขียวนะคะป้ายทะเบียนของศรีสะเกด
อยู่ในสภาพที่ชนเสาไฟค่ะล้มคว่ำอยู่บริเวณนั้น

รปภหน้าโรงงานเนี่ยเขาเล่าให้ฟังค่ะเพราะเขาเห็นตอนนั้น
ตอนที่เขาบอกว่าเขากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ย
ได้ยินเสียงดังหูคล้ายกับรถชน
เลยรีบออกมาดูค่ะปรากฏไปเจอเนี่ยแหละค่ะ
รถจักรยานยนต์ของตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยชนเสาไฟฟ้าอยู่แบบนี้แล้ว
คนขี่ก็นอนบาดเจ็บอยู่ริมถนนอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่ทราบว่าก่อนหน้าที่จะมาชนแบบนี้
ไปถูกทำร้ายร่างกายที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
ก็เลยประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภบางพลีนะคะลองฟังเสียงรปภเล่าเหตุการณ์ค่ะ
แล้วก็ไปเลย อ๋อ ได้ยินเสียงแรงไหม ไม่ไปเลยก็ดูเหมือนกันแรง เสียงดังแรง จ้ะ ก็เลยออกมาดู เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องสืบสวนหาสาเหตุต่อไป
ตกลงแล้วเนี่ยมีแผลที่เกิดจากอุบัติเหตุหรือว่าไปถูกใครทำร้ายมาก่อนหรือเปล่า